มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเป็นข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนใจค่ะ คือมี มีชาวบ้านเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยเอาพ่อพิการมาทิ้งไว้นอกบ้านให้พ่อนอนนอกบ้านนะคะแล้วก็ เพื่อนบ้านทนไม่ไหวก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือค่ะ ครับ ฮะ
วันนี้เนี่ยนะคะลูกสาวยอมรับบอกว่าตีพ่อทิ้งพ่อจริง แล้วก็ ไม่อยากดูแลพ่อแล้ว นะคะ
เมื่อเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยนะคะ อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงค่ำตำรวจสภเมืองระยองได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้ไปช่วยเหลือชายชราอายุ หกสิบสาม ปีท่านนี้ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าถูกลูกแท้เอามาทิ้งไว้นอกบ้านพร้อมกับวิวแชร์คันนี้ค่ะแล้วก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าอีกใบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ไปซึ่งสอบถามคุณลุงคุณลุงก็พูดไม่ค่อยชัดนักเพราะว่าเป็นอัมพฤกษ์นะคะเส้นเลือดในสมองแตกบอกว่าเพิ่งมาอยู่กับลูกสาวและลูกชายได้ปีกว่าๆที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยราบรื่นถูกลูกต่อว่าบ่อยๆเพราะว่าตนเองทำอะไรไม่ค่อยได้
ก่อนเกิดเรื่องไม่ได้ออกกำลังคือกายภาพนะฮะไม่ได้ออกกายภาพไม่ได้ทำงานบ้านพอลูกสาวกลับมาก็เลยถูกต่อว่าแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
เนี่ยค่ะลุงก็เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังเจ้าหน้าที่ก็เรียกให้ลูกออกมาคุยค่ะปรากฏว่าพอเรียกลูกสาวออกมาคุยเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกกลับได้คำตอบว่าจะเอาไปไหนก็เอาไป
ตอนนี้ก็เลยต้องให้พ่ออยู่กับทางพมไปก่อนหนึ่งคืนขณะที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยยืนยันบอกว่าจะไม่เอาเรื่องลูกเพราะว่ายังไงก็เป็นลูกแต่ว่าก็คงจะไม่กลับไปอยู่ด้วยอีกค่ะ
มีปัญหามากขึ้น ให้ออกกำลัง จะได้ไม่อยู่นิ่งจะไม่เข้าตาเหรอ
เนี่ยค่ะตอนนี้คุณพ่อก็อยู่กับพมอยู่นะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่วันนี้พมจังหวัดระยองลงไปคุยกับลูกสาวคุณลุงนะคะ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยค่ะไปคุยถึงบ้านเลยไปคุยกันซึ่งซึ่งหน้าเลยเธอยอมรับ
ว่า พาพ่อไปทิ้งไว้หน้าบ้านจริง
แล้วเล่าให้ฟังบอกตลอดเวลาที่รับพ่อมาดูแลให้ทำกายภาพ
ออกกำลังเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้น
พ่อไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ดื้อ
ไม่ยอมเคลื่อนไหวร่างกายทั้งที่พ่อเดินเองได้
เธอต้องออกจากงานมาดูแลพ่อแล้วก็เกิดความเครียด
แล้วก็มีปัญหาสะสมหลายอย่าง
รับด้วยว่าเคยพาพ่อออกมาทิ้งแล้วสามครั้ง

แต่ว่าคราวนี้สุดทนแล้ว

เพราะว่าดูแลคนป่วยเครียดกว่าผู้ป่วยอีก
ไม่มีแรงแต่พอเขาฟื้นตัวเขาก็คือแบบงี่เง่าไม่พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองไม่ทำ
จะขอโทษนะคะ จะฉี่
หนูพยายามฝึกให้เขาลุกนั่งมาฉี่
เขาก็ไม่เคยทำนอนเยี่ยว
จะพาไปเข้าห้องน้ำเวลาจะปวดท้องหนัก
ก็ไม่เดินค่ะ บอกเดินไม่ไหว เนี่ยค่ะ
คุยแบบนี้ทางผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัด
ระยองเลยบอกเดี๋ยวทางศูนย์พาลุงไปตรวจร่างกายและดูแลให้หนึ่งสัปดาห์ก่อนคือลูกเนี่ยอาจจะกำลังเครียดอยู่ให้ลูกคลายความเครียดก่อน
จากนั้นจะส่งตัวกลับมาให้ครอบครัวดูแลต่อ
ลูกสาวบอกโอเคยอมรับข้อเสนอนี้
แต่ถ้าพ่อกลับมาอยู่กับตนเองแล้วเกิดปัญหาเดิมขึ้นอีก
เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
ฝ่ายหนึ่งก็ป่วยอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องทำงาน
และดูแลผู้ป่วยแบกภาระเอาไว้คนเดียว
ก็คงจะเกิดความเครียดแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการทำร้ายบุพการีค่ะ
ตอนนี้คุณพ่ออยู่กับทางศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งก่อนนะคะ
หนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวค่อยหาทางไปกันนะคะ